คุณผู้ชมครับจากแนวโน้มเรื่องของราคาข้าวถุงนั้นจะปรับเพิ่มสูงขึ้น
ทำให้กระทรวงพาณิชย์มีความเป็นห่วงผู้บริโภคครับ
มีการเชิญผู้ประกอบการข้าวถุงมาหารือและขอให้ตึงราคาไปก่อน
เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับเรื่องของค่าครองชีพครับ
บอกว่าการงดการส่งออกข้าวของอินเดียนั้นทำให้ราคาข้าวในตลาดโลก
แล้วก็ราคาข้าวของไทยนั้นปรับตัวสูงขึ้นก็เลยมีการเชิญสมาคมข้าวถุงมาหามรือกัน
เพื่อขอความร่วมมือให้ตึงราคาเข้าถุงเอาไว้ก่อนในช่วงนี้
จนถึงช่วงปลายปีเลยครับโดยผู้ประกอบการเองก็พร้อมให้ความร่วมมือ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการปรับขึ้นราคาข้าวถุงแต่อย่างใด
ซึ่งกรมการค้าภายในก็มีการได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบราคาข้าวถุงตามห้างต่างๆแล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการปรับราคาขึ้นนะครับ
ด้านในชูเกียจโอภาสวงศ์นายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย
ก็มีการประเมินแบบนี้สถานการณ์การส่งออกข้าวช่วงครึ่งปีหลังตอนนี้ยังไม่แน่นอน

ถ้าฝนทิ้งช่วงจะส่งผลกระทบกับเรื่องของข้าวนาปีแน่นอน
ที่จะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนธันวาคมนี้อาจจะเสียหายและปริมาณข้าวจะลดลงเป็นล้านตัน
สุดท้ายแล้วราคาข้าวช่วงปลายปีนี้อาจจะเพิ่มสูงขึ้นได้
แต่ว่าณตอนนี้ให้ตึงราคาเดิมเอาไว้ก่อนนะครับ